อากาศมันดีจริง

วันนี้เมื่อคืนโอ้โหฝนเทลงมา

โอ้โหเขาบอกว่าหลายพื้นที่ตอนนี้
ได้รับผลกระทบอย่างหนักเลย มาดูเป็นระยะระยะ ฝนตกแล้วคุณ เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ฝนตกแล้วฮะ ดูสิเนี่ยโอ้โห ไม่ทันไร ตก อีกแล้ว นี่นะครับทีนี้เนี่ยนะครับต้องติดตามอย่างต่อเนื่องอย่างที่ คุณสืบสกุลบอกพูดยังไม่ทันขาดคำเลย เมื่อกี้เอ อ ครับ
เพราะว่าหลังจากที่เข้าสู่ช่วงเข้าพรรษาถือว่าเป็นช่วงที่จะเป็นสัญญาณว่าฝนจะเยอะแล้ว
ฝนจะตกเพิ่มขึ้นแล้วก็ตกอย่างต่อเนื่องนะครับ
ตอนนี้เนี่ยนะครับจากการตรวจสอบสถานการณ์ฝนก็เริ่มมีการเปลี่ยนทิศทางเปลี่ยนจุดที่จะตกนะครับ
เปลี่ยนอย่างไรพื้นที่ไหนต้องระวังกันบ้างเนี่ยนะครับเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยนะครับสถานการณ์ฝนเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับ
ก็พบว่ามีหลายพื้นที่ครับที่มีฝนเทลงมาตั้งแต่ค่ำคืนที่ผ่านมาตกต่อเนื่องมาถึงเช้าวันนี้นะครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่ามีพื้นที่ไหนบ้างที่ต้องเจอกับสายฝนใครจะออกจากบ้านใครจะออกไปทำงานในช่วงเช้าวันนี้
มาดูกันหน่อยนะครับหลายพื้นที่เลยทีเดียวไล่ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนนะครับ
พื้นที่ภาคเหนือเนี่ยนะครับประกอบไปด้วยจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาลำพูนลำปางแพร่น่านตากสุโขทัยพิษณุโลก
กำแพงเพชร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี เลยนะครับหนอง
อยุธยา ฉะเชิงเทราชลบุรี จันทบุรี ตราด สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ภาคใต้ พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์

ใครที่อยู่บริเวณนางกล่าวจะออกจากบ้านไปทำงานทำการไปส่งลูกไปโรงเรียน
ก็ตรวจสอบสถานการณ์ฝนด้วยนะครับ
พื้นที่ฝนตกติดต่อกันมาหลายวันก็อาจจะทำให้ลักษณะของฝนมาสะสมกัน
อาจจะทำให้น้ำท่วมผิวจราจรได้
นี่คือภาพหนึ่งวันที่ผ่านมาเต็มกับสถานการณ์ฝนที่เข้ามาปกกลุ่มในเมืองไทยของเรานะครับ
สังเกตว่าสีเขียวเนี่ยคือฝนที่ตกมาไม่หนักมากนัก

จุดที่มีสีแดงส่วนใหญ่มีหลายพื้นที่เลยทีเดียว
ไม่ว่าจะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนกลางนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ฝั่งที่ติดกับลาวหลายจุดนะครับ
ก็มีฝนเทลงมาอย่างหนักเลยทีเดียว
รวมไปถึงในบริเวณฝั่งที่ติดกับพม่าก็มีฝนเช่นเดียวกัน
ภาคใต้ในระยะนี้ฝนอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่

นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝน สิบสอง ชั่วโมงหลังจากนี้
ก็ส่วนใหญ่นะครับยังอยู่ในบริเวณฝั่งที่ติดกับทั้งลาวกับทั้งพม่านะครับ
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวหลายจุดหลายพื้นที่
อย่างที่บอกมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องก็ต้องระวังกันด้วย

เพราะว่าฝนที่เข้ามาตกในพื้นที่ดังกล่าว

แล้วก็ความชื้นมาสะสมตามภูเขาต่าง
กลั่นตัวกลายเป็นน้ำฝนมาจากภูเขาแล้วก็ตกลงมานะครับ

หลังจากวันนี้เป็นต้นไปคุณผู้ชมดูสีของคลื่นดีนะครับ
สี บานเย็นบานเย็นคือคลื่นสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตร
หลังจากนี้เนี่ยนะครับจะค่อยหายไปนะครับนั่นก็หมายความว่าคลื่นจะเบาลง
แต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามแต่ก็ยังคงมีสีม่วงอยู่

ตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนกลางของฝั่งอันดามันนะครับ
ดังนั้นใครที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังกันหน่อย
นี่คือพื้นที่ สาม พื้นที่นะครับที่มีความเสี่ยงที่อาจจะเกิดเรื่องของน้ำป่าไหลหลากรวมไปถึงน้ำท่วมนะครับ
จุดแรกก็คือบริเวณจังหวัดตากอำเภอสามเงาตำบลยกระบัด
ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่มีความเสี่ยงมากนะครับ
กรมทรัพยากรธรณีให้ค่าความเสี่ยงไว้
อีกหนึ่งจุดก็คือที่บริเวณศรีสาครอำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาส
ที่จะเกิดเรื่องของทั้งน้ำป่าไหลหลากรวมไปถึงดินถล่ม
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณนางกล่าวรวมไปถึงพื้นที่รอบ
ตรวจสอบสถานการณ์ฝนที่เข้ามาในพื้นที่ด้วยนะครับ
ถ้าเกิดหากเห็นสัญญาณต่าง
ที่มีเขาโครงว่าจะเกิดเรื่องของดินถล่มน้ำท่วมฉับพลัน

วิธีเขาสังเกตก็คือดูสีของน้ำ

ใช่มี ลักษณะของไม้เป็นต้นไม้ต่างๆต้นไม้ใบหญ้าต่างๆมีรากเลิกลอยมากับน้ำเนี่ย ต้องระวังอีกหนึ่งอย่างเนี่ยนะครับก็คือระวังเรื่องของเสียงนี่ฟังดีๆเสียง เสียงเนี่ยนะครับจะเหมือนเสียงอะไรระเบิดบนภูเขาเหมือนเสียงดังๆบนภูเขา นี่นะครับฟังเลยนะครับมันจะ อืม ค่ะครับครับ ครับ อืม ค่ะ
เหมือนเสียงฟ้าผ่านะครับนี่คือสัญญาณว่าข้างบนเนี่ยนะครับน้ำได้พัดเอาพวกต้นมงต้นไม้เอาก้อนหินมาแล้ว
กำลังจะมาถึงบ้านเราถ้าเกิดได้ยินเสียงแบบนี้เนี่ย
ต้องรีบหยบพยพออกจากพื้นที่เสี่ยงภัยเดี๋ยวไปดูบ้านผมก่อน
ครับผมครับ โอ้โห ฝนตกมา
ได้ยินเสียงแล้วคุณ โอ้โห วิ่งมา

โอ้โห โอ้โห โอ้โห ดีที่คุณบอกให้สังเกตให้ฟังก่อนนะเนี่ย